เขามีการโพสต์เป็นการโพสต์ระบายความรู้สึก
บอกว่าเขาโดนผู้ชายคล้ายกับคนโรคจิต
เหมือนกับว่าเป็นคนเมายาเสพติดหรือเปล่า
มาเอามีดมาขู่ฆ่า

ปล่อยคลิปหน่อยนิดหนึ่งนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมเห็นคือมันเป็นการปาระเบิดปิงปองแล้วก็ขวดเบียร์ที่มันแตกอยู่เนี่ยเกลื่อนหน้าบ้านเลยนะ อืม จริงๆมันมีคลิปหนึ่งนะคุณนะคลิปความวุ่นวายนะฮะก็จะมืดๆหน่อยนี่คลิปนี้ เนี่ยคลิปนี้ นะฮะเขา ก็เป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับก็มีทั้งระเบิดปิงปองแล้วก็ มีทั้งเศษขวดอะไรแบบนี้นะฮะ ที่ทางเจ้าของบ้านแล้วก็ชาว อ่า ค่ะ อ่า อะเดี๋ยวฟังความวุ่นวายใน คลิปหน่อย
พี่ของผมเนี่ยที่เปิดร้านขายเอ่อขายน้ำขายพวกชากาแฟอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็เข้ามาทำทีพูดคุยกับคุณตาคุณตาก็อายุเยอะแล้วเกือบเก้าสิบแล้วตาเนี่ยนั่งอยู่บนรถวีลแชร์ทีนี้ตัวเอ่อคุณอนุวัฒน์เนี่ยเขาเห็นแปลกๆก็เลยบอกว่าให้ผู้ชายคนนั้นออกไปเดี๋ยวจะปิดร้านแล้วแล้วปรากฏว่าผู้ชายคน

นุวัฒน์เขาก็ไลน์บอกเพื่อนๆไลน์บอกคนในชุมชนแล้วก็ไล่กลุ่มวัยรุ่นไล่แบบหลายรอบเลยนะกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นเนี่ยเขาก็เหมือนกับมาขอโทษที่ทำไปอะเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่าที่ผมมาเนี่ยแล้วเอาระเบิดปิงปองมาปาเนี่ย เพราะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขามาบอกผมว่า เขาโดนรุม เครับ เออฮะ อ๋อเหรอ ออใช่ก็เลยเหมือนกับว่ามายกพวกมาเหมือนจะมาช่วยกันเนี่ยแหละค่ะแต่ทีนี้จังหวะที่ตำรวจมาถึงอะมันเป็น

ตลอด ทีนี้ก็รับปากกับทางฝั่งครอบครัวผู้เสียหายด้วยนะคะ ทางฝั่งตำรวจเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเรื่องความปลอดภัย แล้วก็จะนำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดีให้ได้ ทีนี้ตอนนี้คุณผู้ชมถามว่าจับตัวผู้ที่ก่อเหตุมาสร้างความวุ่นวาย
มาปลาขวดเบียร์ปลาระเบิดปิงปองได้หรือยัง
ยังนะคะเห็นมีข่าวออกมาด้วยว่าเขาหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าต่อให้ออกนอกพื้นที่
ตำรวจก็ยังตามล่ายังไม่ลดละความพยายามนะคะ